ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องดราม่าในโลกออนไลน์นะคะ
แต่กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยเนาะก็คือมีน้องนักเรียนชายคนนึงอะนะคะ
โพสต์รูปกีต้าว่าถูกคุณครูเนี่ยทุบทำลาย
หักเลย ใช่ค่ะน้องบอกว่าโอ้โห
อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบซื้อกีต้าทั้งสี่ห้าพัน

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้นิดนึงเป็นคลิปที่หลังจากเกิดเรื่องอะนะคะ

มีปากเสียงกันหลังจากเกิดเรื่อง
ทำลายไหมทำลายไหมมาด่าพี่แบบนี้ได้ยังไง

เริ่มต้นเรื่องก็คือมีน้องนักเรียนชายคนนึง
โพสต์รูปกีต้าที่หักสองท่อนนะคะ

คุณครูที่โรงเรียนทำลายทรัพย์สินของผม

แต่ครูกลับแสดงอาการไม่พอใจ

แค่ถามเพื่อนตัวเองทำไมต้องเกิดอาการไม่พอใจ

ที่ผมเก็บเงินซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรง
และเมินเฉยไม่รับผิดชอบผมต้องทำยังไงครับ
สินของผมเองที่ถูกทำลายไป

ตอนนี้ผมเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของผม

ความฝันของผมคือการเล่นดนตรีได้ฝึกดนตรี
แต่ตอนนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้ซ้อมใช้ฝึก
ถูกคนที่เรียกตัวเองว่าครูทำลาย
โดยที่ไม่มีการรับผิดชอบใด
ทางบ้านผมไม่ได้ร่ำรวยขนาดที่จะซื้อให้ผมได้ใหม่
ครับ ก็เหมือนกับน้องเขาตั้งใจทำงานพิเศษ
เก็บเงินซื้อกีต้าราคาก็สี่ห้าพันนะคะ
คนที่เห็นก็เข้ามาแสดงความเห็นใจให้กำลังใจ

ที่เราฝึกซ้อมตลอดมาถูกทำลายแบบนี้
แต่อีกมุมนึงเขาก็มาแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่า
อยากฟังความจากฝั่งคุณครูเหมือนกัน
ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง จะได้ฟังความทั้งสองฝ่ายครับ
ทีนี้ค่ะพอเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
นักร้องนักดนตรีชื่อดังหลายคนก็ออกมาโพสต์

ก็แสดงความเห็นว่าทำไมครูทำแบบนี้ แย่จัง อืม
อย่างคุณสุธิรักษ์เพ็งกลางคุณอภิษฎจันทเซน
ศิลปินอินดี้อีสานก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งกีต้าไปให้เอาไหม

ทีมข่าวของเราได้คุยกับน้องนักเรียนที่เป็นเจ้าของกีต้านะคะ
น้องบอกว่าผูกพันกับกีต้าตัวนี้มาก

ไม่คิดจริงๆว่าครูจะฟาดกีตาร์พังแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เก็บเงินซื้อเองครับผมไป ทำงานปิดเทอมช่วงปิดเทอมเก็บเงินซื้อเองครับผมไม่คิดว่า โอ้ อืม
ขนาดนี้ครับว่า ไม่ถึงขั้นจะฟาดจะทุบหรือทำลายอะไรทั้งนั้นเลยครับผมกลัวแค่ ว่าผมไปโรงเรียนผมจะได้รับผลกระทบหรืออะไรต่างๆและตอนนี้ผมก็ยังอยากได้ให้แบบกีตาร์ผมกลับมาแบบเป็นเหมือนเดิม ครับ อืม คุณกันจอมพลังค่ะ
ติดต่อประสานเพื่อให้การช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็แจ้งความคืบหน้าหลังจากพูดคุยกับน้องนักเรียนคนดังกล่าว
แล้วก็บอกว่าทางผู้มนุยการโรงเรียนก็ทราบเรื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ

ที่พูดคุยไปสักพักหนึ่งครับนะน้องก็มาอัปเดตว่า
ตอนนี้พี่กันคุณครูเนี่ยทางผอโรงเรียนเนี่ยติดต่อมาแล้ว
ผมก็ถามว่าทางผอให้ความช่วยเหลือยังไงบ้าง
น้องก็บอกว่าพอเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยชดใช้ของให้

ไม่ได้อยากได้รับคำขอโทษจากใครครับ

ขอแค่ครั้งต่อไปอย่าทำแบบนี้กับน้องอีก
ส่งข้อความไปหาคุณกันจอมพลังเลยนะคะ
บอกว่าก็ยังไม่ได้ฟังความทั้งสองฝ่ายนะ
แต่ถ้าได้ความคืบหน้ายังไงเนี่ย

แต่เห็นว่าน้องควรได้กีต้าใหม่
อืม ยินดีมอบกีต้าของตัวเองให้น้องเลยนะ เนี่ย โอ้โหจากพี่แมวจีรศักดิ์เลยนะ
โอ้โห คุณกันจอมพลังก็บอกว่าคือน้องก็อยากได้กีตาร์ ร็อกเกอร์ดังเลยนะ
แต่น้องก็เอาจริงก็อยากได้กีต้าตัวเดิมของน้องเขาครับ
จะได้แบบเล่นเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ให้หาร้านซ่อม
แล้วเดี๋ยวจะออกค่าใช้จ่ายให้ด้วยอยากซ่อมอะ คุณกันพร้อมจ่ายเงินค่าซ่อมให้ด้วย
ทีนี้โรงเรียนก็ไกล่เกลี่ยพูดคุยกับคุณครูที่ที่ทำลายกีต้าของน้องอะนะ
ครูก็ยินดีจะชดใช้ค่าเสียหายให้ผอโรงเรียนก็ตักเตือนคุณครูไป
ทางน้องนักเรียนทางครอบครัวของน้องนักเรียนเขาก็ไม่ติดใจเอาความอะไรคุณครู
ในเมื่อคุณครูรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด